เมื่อเช้านี้ก็มารายการเราเราก็ไล่กลับไปแล้วนะครับ

นางนี่สิบเอ็ดล้านเหรียญนะพี่
ที่เอาไปสี่ร้อยกว่าล้านบาท

แต่ชุดเสื้อคุมที่เตรียมจะอาบน้ำ
ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าขึ้นบันไดมา

หน้ากากแล้วคนอื่นก็สวมหมวกตำรวจ
เปิดประตูกระจกเข้าหาเธอเธอคิดว่าเธอจะต้อง

มัดเท้านะฮะเธอก็กล่าวว่า

ที่ต้องดูแลนู่นนี่แต่เขาไม่พูดภาษาอังกฤษกันเลย

อันนูอันนูอันนูใช่ไหมใช่อันนูอันนูเธอฟังออกคำนี้
เธอก็เลยถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเขาจะต้องมาป้นแน่เลย

ข้อมือปิดปิดหมดเลยเธอก็ไม่รู้อะไรแล้วตอน

โกนตะโกนแบบว่าแบบว่าอย่าทำฉันเลยทำฉันเลย
ไอ้โจรก็รำคาญก็เลย ปิด ปิดปากนางคงตะโกนเสียง

ให้ปากคำเธอก็ให้ปากคำว่าคนร้ายบุกป้นเธอนี้

พูดแต่ภาษาฝรั่งเศสและสิ่งเดียวที่เธอเข้าใจ
คือคำว่าแหวนแหวนอันนู่อันนู่นี่แหละนะ
โดยคิมเข้าใจว่าคนร้ายนั้นต้องการไปแต่แต่ในที่สุดแล้วก็เลยเข้าใจว่าต้องการไปแต่ทรัพย์สิน

ได้รับการคุ้มกันในระดับเดียวกับประธานาธิบดี
เลยทีเดียวนี่โดนป้นไปแล้วไง
ซึ่งมีการรักษาความปลอดภัยและคุ้มกันเพิ่มเติมอีกหลายเท่า
มีคารวาลคุ้มกันแล้วของคิมและแคนเย่มากกว่าสิบคัน
มีบริการถึง ยี่สิบ คนเพื่อคอยสอดส่องความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบ
และประสานงานกับตำรวจท้องถิ่นนี่คือกลับมาอเมริกา
ก็นี่ไงหลังจากข่าวที่แพร่สะพัดออกไป
มาแสดงความคิดเห็นต่างส่วนมากก็ให้ความเห็นใจ
แล้วก็บอกให้กำลังใจต่างแต่มีจำนวนมากที่เข้ามาแสดงความเห็นว่า
โพสต์หรือโชว์เป็นการนำเนี่ยภัยร้ายครั้งนี้มาสู่ตัวนั่นเองนะจำไว้เป็นบทเรียนนะจ๊ะ

ไม่แต่โอเคแหละนางก็ทั้งสองคนไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกเลยเขาเขาเป็นเจ้า
นี่คือธุรกิจของเขานี่คือธุรกิจของเขานะคนที่ไปคนที่ไปไปวิจารณ์ เข้าไปได้ยังไง
นี่แต่เอาจริงไปเช่าบ้านอยู่ไม่ใช่โรงแรม ใช่
เฉพาะแหวนที่หายไปเนี่ยเดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยเขาจะทำกันว่า
หลังจากถือว่าเป็นเรื่องช็อกสุดขีดแล้วถูกต้องไหมฮะ
หลังจากที่คนร้ายเนี่ยบุกชิงทรัพย์กลางดึกในห้องพักเนี่ยของคิมคาเดเชียนเนี่ย
แต่แน่นอนว่าแหวนเพชรของเขาเม็ดนั้นวงเดียวนะฮะหนึ่งร้อย

เฉพาะแหวนวงเดียวเนี่ยที่เมื่อกี้คุณพูดถึงเนี่ย
กว่าล้านบาทจะถูกนำไปขายที่ไหน

ในประเทศที่เธอมีความรู้น้อยว่าเขามีระบบอะไรยังไงเนี่ย
คุณดูเอาเองแล้วกันว่าเวลายอดไลค์เขาล้านกว่าไลค์

ในงานเดียวกันณเดชน์ยายานะคะยายาใส่สองร้อยห้าสิบล้าน
แต่เขาไม่โชว์ไงไม่โชว์ในงานเลย

บลูซัฟไฟเนี่ยสิบเอ็ดเมตร

ให้ใส่ให้ใส่ก่อนขึ้นเวทีแป๊บ
แต่แม่นี่เขาใส่ในชีวิตจริง
ฉันยังเคยใส่เลยทั้งหมดสามร้อยล้าน

แล้วทำไมแม่คิมเขามีร้อยสี่ร้อยกว่าล้าน

แต่ช่วงนั้นเขาก็แบบอยากขออยู่คนเดียว

แต่พอตอนที่ไอ้โจรเข้ามา
นางกำลังจะหยิบโทรศัพท์จะมาโทรให้เขามาช่วย
สุดท้ายอีโจรมันก็ปัดโทรศัพท์ทิ้งแล้วนางก็โดน
นางบอกว่านางหยิบโทรศัพท์มาเพื่อโทรก็โทรไปหาเขาถูกมัดอยู่เขาก็รับไม่ได้อยู่ดี
เพราะเครื่องเพชรนางก็น่าจะถึงแล้วเนอะ แต่คือคนอ่าเขาเรียกว่าอะไร
คนเลยบอกว่าเอ้าทำไมทำความผิดพลาดขนาดนี้ทำไมยังแบบยังให้คนนี้เดิน

อันนี้เขาว่าต้องสืบกันต่อสืบกันต่อไป
เวลาไปยังโอ้โหแหวนเพชรนางก็ยังใส่กันเต็มเลยเห็นไหมล่ะ
แต่ละคนน่ะ เออไม่ว่าจะเป็นชมพู่ว่าอะใหม่ ที่นู่น
ใหม่ดาวิกาล่าสุดเขาเอาเม็ดเบลเลอร์นะ

น้องว่าจิ๊บนั้นเป็นแบบว่าให้ของขวัญคุณแม่
อ๋อให้ของขวัญคุณแม่เม็ดเบลเลอร์เนาะยังกับน้ำแข็งเนาะ
จริงแล้วคิดดูว่าชมพู่จะมีขนาดไหนล่ะ